ผมจะไปลงประชามติรับรัฐธรรมนูญสู้วิชามารด้วยธรรมะ
ประชาชนตอนนี้เนี่ยตื่นรู้มาก
ส่วนคนที่เขาไม่เห็นด้วยเนี่ยก็พูดไปเถอะ
ไม่เห็นด้วยยังไงก็ก็ว่าไป

ร่างรัฐธรรมนูญไม่สามารถตอบโจทย์
ที่จะทำให้ทิศทางการพัฒนาประเทศ
ก้าวพ้นสภาพปัญหาต่างๆ
ห้ามพลาดความเคลื่อนไหว
โค้งสุดท้ายประชามติ